อยากพลิกชีวิตได้โอกาสจับทรงร้าน

โชคดีเหมือนผมส่งฝาเลย ถามสองสาว
คุณผู้ชมด้วยลองตอบกันหน่อยลองคิดจินตนาการ
ถ้ามีห้าหมื่นจะเอาเงินนี้ไปทำอะไรครับ
ห้าหมื่นหรอ เอางี้ดีกว่าทำบุญสวยชาติหน้าทำหน้าสวยชาตินี้
จะไปฉีดปากให้มันเสอขึ้น
อยากให้ปากมันดูเซ็กซี่อวบอิ่ม

ไม่ต้องไปเสียตังค์หรอก ทำไมอะ โอ้โห
โบ๊ะโบ๊ะเข้าไปเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมัน
ก็เบิร์นขึ้นเอง มันเบิร์นแล้วมันมีเลือดด้วย อย่าสิ
ตอนนี้มันยังไม่วีมันเป็นยูอยู่

ตอบตอบเหรออ๋อดูดดูดน้ำตลอดเวลาสิ
เออเหมือนปลาซักเกอร์

เรื่องของความสวยความงาม

ผมว่าผมไปทำอะไรที่มันตอบโจทย์ชีวิตผม

ที่ผมตามหามาตลอดทั้งชีวิต

มีห้าหมื่นเดี๋ยวผมไปทำนมเลยฮะ

จากนี้ไปผมจะได้ไม่ต้องไปเอออยากไปมองของใคร

แต่ห้าหมื่นมันได้มันได้ บ๊อบสบายใจ
อีกครั้งหนึ่งถ้ามีหาแล้วก็มาใส่ใหม่

เอาอย่างนี้คุณก็พูดไปไร้สาระกันมามากแล้ว
จริงแล้วบางคนเงินน้อยนิดขนาดไหน
ว่าจะมากมายขนาดไหนเขาก็เอาไปต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับ
อย่างเงินสิบบาทเนี่ยนะคะเราแค่เอาไปซื้อคาราบาลแดงมาดื่ม

กับกิจกรรมบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี
เห็นไหมลงทุนแค่สิบบาท
มีโอกาสลุ้นทองล้าน

บอกเลยว่าตอนนี้ก็มีคนที่ส่งมาแล้วได้จริง
ได้มอเตอร์ไซค์ขับขี่ไปทั่วประเทศแล้วนะคะ
ส่วนใครที่อยากจะเป็นเจ้าของมอเตอร์ไซค์แบบนี้
แล้วก็อย่าลืมทำให้ถูกต้องตามกติกา

ทำให้ถูกต้องแล้วก็มาลุ้นโชคแบบนี้ได้ทุกวันเลยค่ะ
วันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีอย่ารอช้าไปติดตามกันเลยครับ
ไปเลย
ฝาไหนจะเป็นฝาของผู้โชคดีที่จะมาอยู่ในใน อุปกรณ์ หาผู้โชคดีอันนี้ ไหนดี

เยอะมากเลยอะพออยู่บนเนี้ย

ซิว่าผู้โชคดีจะเป็นใครนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เยอะมากสูงมาก คนมาจากภาคอะไรทำอาชีพอะไรอยู่จังหวัดไหนจะได้รู้กันแล้ว ได้แล้วฝาคันโซ
คูณสองด้วย คุณบุญธรรมแดนราชรำจาก
จังหวัดสุรินทร์ กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่าย เพียงส่งฝาคาราบาวแดงเขียน
คำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อ
สกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้น
หรือส่งฝาคันโซคุณสองแล้วเขียนคำว่าตับ
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกัน
พับใส่ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน
ตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ
ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพัน
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที